ห้า ธันวามหาสดุดี
พระราชดำรัสโคมสัจจา
ส่องมันคาสว่างคามมวามวิถี
ทั่วสากลยนต์พระเกียรติพระจักรี
สดุดีมหาราชแห่งชาติไทย
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ

คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไป
น

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น

เจ็บแค่ไหน ปวดใจเท่าไรไม่รู้
เจ้าใจที่ไหนยิ่งรักเธออยู่เหมือนเมาเป็นเบา
ในฝันของเรา ดังไหมดังไหม มันดังมากที่พี่กาวไปเที่ยวเนี่ยนะผับวัยรุ่นทุกวัยรุ่นเลยปอ
พี่กาวยังเที่ยวผับวัยรุ่นใช่ไหม นี่จะบอกว่าเขานะคะไม่ใช่ดังแต่ในผับนะเขาดัง วัยรุ่น
ลายเพลงเลย นี่เป็นเจ้าของเพลงดังเพลงนี้ด้วย เพลงอะไร อ้าวดังไหมดังไหม ได้ยังยังยังยังมีอีกเพลงยังมีอีกเพลง จำได้เพลง ไหนไหน

ก็ชอบ เฮ้ย รอคอยเลยอะ ใช่ไหม

ไลฟ์พอไหมคะ พอแล้ว นี่ แล้วช่วงสวยแซ่บเวอร์ล่ะ สวยแซ่บเวอร์ล่ะ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอเลยเพราะพี่กาวเตรียมพร้อมแล้ว

วันนี้เราจะมาสวยแซ่บอะไรกันคะพี่กาว
วันนี้เราจะมาปกปิดใบหน้าให้สวยใสไร้ริ้วรอย
ด้วยการมีตัวช่วยสุดเลิศ

ไข่ ไข่เจียวไข่ดาวไข่เยี่ยวม้าไข่เค็มไข่ลูกเขย
น้องไม่ใช่ค่ะอย่างนั้นค่ะ

มันเป็นไข่ที่แบบว่ามารองพื้นใบหน้าของเรา

มาตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะมารีวิวกันเลยนะคะ ค่ะ
ฟองน้ำรูปไข่มหัศจรรย์
รองพื้นให้ใบหน้าเนียนเรียบกริบ

ฟองน้ำรูปไข่เนี่ยช่วยเกลี่ยรองพื้นนะคะ หรือว่า บี บี ให้แบบว่าเนียนเรียบกริบแน่นอนค่ะ
ยังไม่พอนะเจ้าตัวนี้เนี่ยนะยังใช้กับกันแดด
กันแดดที่เป็นเนื้อซิลิโคนที่มันเกลี่ยยาก
กๆอะ เอออันนั้นเนี่ยก็ได้เลยนะคะ หรือว่าเป็นแบบว่าเนื้อเหลวๆนะคะเออเออเออเออ
แล้วก็คุณภาพเขาดีมากด้วยแล้วก็น่ารักนุ่มนิ่มนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
อ่าถึงเวลาแล้วค่ะ ป้าพิมพ์ ป้าพิมพ์ต้องมาบอกนี่คือเมื่อกี้พวกเราพูดกันเนี่ย ค่ะ

ชัด ป้าพิมมีแน่นอนบอกมาเดี๋ยวนี้ ค่ะ
น้องอ๋อมน้องไอซ์เป็นยังไงกันบ้างคะ
วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการลองพื้นให้เป๊ะด้วยการใช้ฟองน้ำรูปไข่นะคะ
การใช้ฟองน้ำรูปไข่เนี่ยเขามีความพิเศษค่ะเพราะว่าด้วยรูปทรงของเขาเนี่ยนะคะ
มีทั้งด้านที่เป็นด้านแหลมแล้วก็เป็นด้านป้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้สามารถเข้าสู่จุดต่างๆนะคะ
ด้านแหลมเนี่ยก็เข้าสู่ตรงช่วงใต้ดวงตาปีกจมูกหรือรอบริมฝีปากนะคะ
ทำให้เราเก็บจุดเล็กๆได้แล้วก็ด้านที่เป็นด้านป้านเนี่ย
จะทำให้เราสามารถลงรองพื้นนะคะ ในบริเวณใหญ่ๆ อย่างเช่นตรงช่วงแก้มหรือตรงหน้าผากได้เป็นอย่างดีค่ะ
แล้วก็การใช้ฟองน้ำแทนมือเนี่ยนะคะ ดีอีกหนึ่งอย่างเพราะว่าจะไม่มีการดึงรั้งผิวนะคะ
ทำให้ริ้วรอยเนี่ยมาช้าลงมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ
คือเป็นสีเนื้อนะคะแล้วก็สีชมพูหวานแบบนี้นะคะ
โดยที่ของเขาเนี่ยเขาเคลมเลยนะคะว่า ชิ้นหนึ่งเนี่ยซื้อมาแล้วสามารถใช้ได้ยาวนานถึง สิบ ปีเลยนะคะ
เรียกว่าใช้เสร็จแล้วทำความสะอาดอย่างดีแล้วก็เก็บในที่ให้แห้งนะคะ
ใช้กันได้ยาวนานขนาดนั้นเลยค่ะ เรามาลองแกะดูกันนะคะ ว่าหน้าตาจริงๆของเขาเป็นยังไงบ้างค่ะ
เปิดที่ด้านข้างแบบนี้แล้วหยิบออกมาได้เลยค่ะ
เห็นไหมน่ารักเนาะดูสิ แค่จับตรงนี้ก็รู้สึกว่านุ่มแล้วเลยนะคะ
นี่ค่ะจะเป็นลักษณะรูปไข่แบบนี้นะคะแบบที่เขาระบุเอาไว้เลย
ตัวนี้เนี่ยเขาบอกด้วยนะคะว่าเมื่อใช้ในการเกลี่ยรองพื้นเนี่ยนะคะ
จะไม่ดูดซึมผลิตภัณฑ์เข้าไปนะคะ เพราะบางท่านจะกังวลใจว่า
เวลาใช้ที่เป็นฟองน้ำแบบนี้เนี่ยแล้วมันไม่ดูดรองพื้นของเราหมดหรอ
ขวดนึงจะใช้ได้สักเท่าไหร่นะคะเรียกว่าใช้ตัวนี้นะคะ
ประหยัดรองพื้นด้วยแล้วก็ทำให้เราเกลี่ยกระจายได้ดีด้วยค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้นะคะเรามาทดสอบกันดูนะคะว่า
หลังจากที่เราแช่เข้าไปในน้ำแล้วเนี่ยนะคะ
เขาจะขยายตัวขึ้นมาแล้วนุ่มกว่านี้อีกไหมค่ะ
ว้าว ใหญ่ขึ้นมากจริงๆค่ะ เมื่อสักครู่เห็นไหมว่าขนาดเล็กกว่านี้เยอะเลย
พิมขอเอาอีกอันนึงนะคะที่ยังไม่ได้ชุบน้ำมาเปรียบเทียบขนาดให้ดู
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะคะ เนื้อเขาเนี่ยฟูแล้วก็นุ่มขึ้น
ทำให้เหมาะกับการลงรองพื้นเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
ด้วยการลงรองพื้นลงบนผิวหน้าของพิมเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะพิมจะบีบรองพื้นนะคะ ลงบนหลังมือก่อน
เด้งลงไปบนหลังมือเลยค่ะ เพื่อที่จะเก็บเนื้อรองพื้นขึ้นมานะคะ
นุ่มมากเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกเย็นๆด้วยเพราะว่าตัวฟองน้ำเนี่ย
กำลังชื้นมันยังชื้นชื้นอยู่นะคะยังมีความชื้น

ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ใหญ่นะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยพิมจะเพิ่มรองพื้นนิดนึงนะคะ ที่ตรงหลังมือ
เพื่อที่จะใช้ฟองน้ำในส่วนที่เป็นด้านแหลมของเขานะคะ
สำหรับการใช้ด้านที่เป็นมุมแหลมเนี่ยนะคะ ที่เราจะเข้าตรงจุดเล็ก ๆ ต่างๆเนี่ย
ใช้วิธีการกดนะคะ แล้วก็หมุนออกเบาๆแบบนี้นะคะ
เป็นสโตรกสั้นๆ เพื่อที่จะช่วยเกลี่ยกระจายรองพื้นเนี่ย
ให้กระจายออกไปแต่ไม่ล้างผิวนะคะ แล้วก็เข้าไปสู่มุมที่เล็กๆของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
อย่างเช่นตรงปีกจมูกนี้นะคะ เนี่ยค่ะ หมุนเบาๆแบบนี้
เอาละค่ะเป็นยังไงคะซูมมาใกล้ๆได้เลยนะคะ
ให้เห็นเลยว่าหลังจากที่ลงรองพื้นด้วยฟองน้ำไข่แล้วเนี่ย
ผิวของพิมดูเรียบเนียนหรือเปล่าคะ
มันดี มันดี การที่ไม่ไม่กินเนื้อรองพื้นเนี่ยสำคัญใช่ไหมคะ
มันเปลืองไง ถูกบางทีนะบีบไปคิดว่าจะเข้าหน้าอยู่ใน
อยู่ในฟองน้ำนี่แหละหายไปหมดเลยนะคะยังไม่ถึงหน้าเราเลย

พูดเลยว่ายังไม่หมดเพียงแค่นี้นะ นี่ แค่ตัวแรกนะก็ดีงามขนาดนี้แล้วนะคะ ค่ะ
ตัวต่อไปเนี่ยพูดเลยว่าดีไม่แพ้กันเลย
แต่ว่าต้องรอสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมารีวิวต่อค่ะ